เราไปต่อที่เรื่องของสุนัขกันหน่อยครับ
ใครจะเลี้ยงสุนัขคุณต้องคิดให้ดีว่าคุณสามารถรับผิดชอบได้ไหม
คือรับผิดชอบในที่นี้หมายถึงนอกจากดูแลให้ข้าวให้น้ำ
ยังต้องรับผิดชอบถ้าเกิดว่าสุนัขในความดูแลของคุณไปกัดคนอื่นด้วยนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมเพราะเหตุการณ์นี้สุนัขแปดตัว
รุมกัดคุณยายคนนึงแค่เดินผ่านหน้าบ้านมันลุมขย่ำ

ใช่แล้วคือนะตอนนี้ค่ะพอคุณยายอาการสาหัสแบบนี้นะคุณ
คือหมอบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเย็บให้ได้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพอโดนกัดแบบนี้มันจะติดชงติดเชื้ออะไรไหม
กลัวว่าถ้าเกิดว่าไปเย็บปิดบาดแผลแล้วเนี่ย
ข้างในมันจะแบบติดเชื้อแล้วเดี๋ยวจะลุกลาม

ทอยคุณผู้ชมทรมานมากแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
เจ้าของสุนัขบอกว่าก็ไม่มีเงินรับผิดชอบไม่ได้
ของสุนัขบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาหมาไปกัดคนอื่นๆเนี่ย
ก็ไหวรับผิดชอบแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น

ใช่ค่ะอาการคุณยายนี่หนักมาก
แล้วจะรับผิดชอบห้าร้อยบาทได้เหรอ?

วัยวิทย์วงถาวรสันติ
เป็นลูกเขยของคุณยายที่ถูกสุนัขกัดนี่แหละ

รุมกัดคุณยายจนบาดเจ็บหนักมาก
หมามีเจ้าของแต่เลี้ยงแบบปล่อยปะละเลย

จ็ดแปดตัวเพ่นพ่านไปทั่วถนนวุฒาราม
แฮสแท็กเราจะทำอย่างไรได้บ้างครับ
แฮสแท็กเทศบาลนครขอนแก่น
แล้วก็แนบรูปภาพที่ถ่ายฝูงหมาตัวนี้
แล้วก็ภาพคุณยายนอนเจ็บสาหัสเลือดไหลเต็มร่างกายไปหมดเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอยวุฒารามหกตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับ
นายวัยวิทย์เป็นลูกเขยของคุณยายที่ถูกหมากัด
ชื่อว่าคุณยายแสงสีอำพรอายุแปดสิบเจ็ดปี

คงไม่ผิดคุณผู้ชมแปดตัวรุมขย่ำคุณยาย
ทุกวันเนี่ยหลังจากคุณยายกินข้าวเสร็จก็จะเดินออกไปหาลูกสาวที่บริเวณปากซอยเป็นประจำครับ
วันเกิดเหตุคุณยายก็เดินออกไปปากซอย
แต่วันนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีหมาวิ่งไล่
คุณผู้ชมหมาวิ่งออกมากัดโดยไม่ทราบสาเหตุ
คุณยายล้มลงแล้วมันก็กัดอย่างนั้น
กัดที่แขนที่คอกระชากเนื้อที่คอหลุดออกไปคุณผู้ชม
โชคดีมีพลเมืองดีขับรถเก๋งผ่านมา
ก็เลยเห็นเหตุการณ์ช่วยเรียกกู้ภัย
มานำตัวคุณยายไปส่งโรงพยาบาล
พบว่าบาดแผลเนี่ยหนักคือที่รอบคอทั้งสองข้างแล้วก็หลัง
ใบหูก็ฉีกขาดทั้งข้างบนข้างล่าง
ข้างหลังเนี่ยหลังหัวเป็นแผลลึกมากแล้วก็ยาวมาก
มีรอยกัดเป็นทางที่แขนซ้ายคุณผู้ชม
แล้วคือร่างกายคนแก่ผิวหนังก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะ
บาดแผลที่หนักคืออยู่ที่บริเวณคอด้านหลัง
เนื่องจากว่าเนื้อหลุดออกไปเป็นก้อนเลย
หมามันขย่ำกัดแล้วก็สะบัดออกไปอย่างนี้ฮะ

ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลขอนแก่น
แต่อย่างที่บอกไปว่ายังไม่สามารถเย็บได้
ต้องเช็คว่าแผลมันติดเชื้อหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไป
เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้บ้านนี้ไม่มีคนอยู่
ห้าตัวเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้
คุณยายติ๋มอายุเจ็ดสิบปีเพื่อนบ้านของบ้านหลังนี้เขาก็บอกว่า
บ้านที่หมาอยู่เนี่ยนะเจ้าของบ้านเช่าเอาไว้นานแล้ว
นานจะกลับมาให้อาหารมันคุณผู้ชม
ส่วนหมาที่ถูกขังเอาไว้ในบ้านเนี่ยพากันกัดแทะเละเทะไปหมด
หาทางออกจากบ้านเองวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วชุมชน
แล้วที่บ้านเนี่ยไม่กล้าเปิดประตูบ้านเลยเพราะว่ากลัวมันจะเข้าไปกัด
เพราะว่าไม่มีคนอยู่ ค่ะ นะฮะ ด้านลูกสาวของคุณยายแสงเองคือนางธัญการ
ก็เป็นคุณยายแสงซึ่งเป็นคนเจ็บนะลูกสาวก็บอกว่า
ตอนนี้นะแม่อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เนื่องจากแผลที่โดนหมากัดนะที่คอลึกมากเลย
แล้วก็คงต้องรักษาตัวอีกนานมากทีเดียวเบื้องต้นเจ้าของหมาเองก็บอกว่า
จะรับผิดชอบแค่รักษาพยาบาล และที่ผ่านมาเองสุนัขเนี่ย
หมาเคยกัดชาวบ้านมาแล้วใครเรียกร้องเท่าไหร่ก็จ่ายให้หมด
แต่ขอผ่อนจ่ายแล้วกันเพราะไม่มีเงินนะครับ
หมาเขาไปกัดตรงนั้นเขาก็ใครเขาเรียกร้องมาเท่าไหร่เขาก็ให้หมด
แต่เขาไม่มีเงินแต่เขาก็จะจ่ายไว้ห้าร้อยก่อนแล้วที่เหลือเขาก็จะผ่อนจ่าย
เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับผิดรับผิดชอบทุกอย่างแต่ว่าเขาไม่มีเงิน
เขาก็บอกมาอย่างนี้ ก็เลยบอกเขาว่าเรื่องเงินน่ะเราจะอย่าเพิ่งพูดก็ได้
เอาคุณยายดูก่อนดูว่ายายจะเป็นยังไง เขาก็บอกเขาก็ขอโทษขออะไรอยู่ล่ะค่ะ
ก็ไปแจ้งความค่ะแต่ทางโรงพักเขาก็บอกว่าแค่ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันก่อน
ถ้าคุยกับทางเจ้าของหมาแล้วตกลงโอเคอะไรกันไม่ได้ก็ค่อยถึงว่าแจ้งความค่ะ
คือไม่มีเงินแต่ก็ไม่กลับมาดูแลมันปล่อยมันอยู่กันเองมันก็หิวข้าวโซซัดโซเซ
มันก็มีความดุร้ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าถูกขังเอาไว้เจ้าของไม่อยู่อะไรแบบนี้นะ
น่าจะเอามันออกไปอยู่ด้วยหรือว่ามาทำอะไรก็ได้นะฮะ
ประธานชุมชนเองนายสงกาก็บอกว่าปัญหานี้มันมีมานานแล้ว
เพราะหมาเนี่ยหลุดออกมาจากบ้านอันนี้เจ้าของก็ไม่อยู่ออกไล่กัดชาวบ้าน
กวดคนขี่รถจักรยานยนต์บอกเจ้าของไปแล้วว่าให้เอามันออกจากพื้นที่ไปที่อื่นก็ได้
แล้วก็บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับผิดชอบแต่ก็ยังไม่มีการแก้ไข
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องกับคุณยายคนนี้แหละนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุได้มีการประสานเทศบาลนครขอนแก่นให้เอาหมากลุ่มนี้ออกไป
ซึ่งเอาออกไปแล้วสิบตัวยังเหลืออยู่ที่นี่แม่ลูกอ่อนเต็มไปหมดเลย
เจ้าของขอไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้วก็จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านที่อำเภอน้ำพอง
พยายามติดต่อเจ้าของแล้วเพราะเกรงว่าจะเกิดก่อเหตุซ้ำ
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้สุดท้ายก็เกิดจริงกับคุณยายท่านนี้
กลัวว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกหลานที่อยู่ในชุมชนอีกนะคะ